ไปดูอีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องสุดเหลือเชื่อเหมือนกันคือ
มีคนขับรถคนหนึ่งเขาขับรถชนสุนัขคิดว่ามันต้องตายแล้วล่ะ
ชนแรงเหมือนกันแต่สุดท้ายมันรอด
ไม่รู้มันรอดได้ยังไงคุณผู้ชมไปดูเลยครับ เห็นไหมฮะ
มันอยู่ไหนครับ เข้าไปหลุดเข้าไปข้างในเหรอคะ นี่นี่นี่นี่
เห็นไหมนี่ คาอยู่อย่างนี้แหละครับ นะฮ
กู้ภัยสระบุรีเข้าไปช่วยเหลือสุนัขเพราะว่ามีคนแจ้งว่าเนี่ย
ถูกรถชนกระเด็นหลุดเข้าไปอยู่ในรถเขาคิดว่าโอ้โห
ชนแรงขนาดนี้มันก็ต้องตายสิครับแต่เจ้าสุนัขตัวนี้เป็นเพศผู้สีน้ำตาล
มันไปนอนอยู่ในช่องตะแกรงของรถอยู่กันชนของนิสันโน๊ตคันนี้
ทะเบียนเจ็ดกไก่ชชสามสี่ศูนย์หนึ่งอันนี้ก็เลยวันหวยออกไปแล้วนะ
ทะเบียนกรุงเทพนี่แหละก็พบว่าที่กันชนเนี่ยมันมีช่องว่างตรงกลางพอดี
ช่องก็ใหญ่ประมาณนึงอะเนาะ มันยาวสักประมาณสิบห้านิ้วสูงสักเจ็ดแปดนิ้วได้คุณผู้ชม
ด้านซ้ายเนี่ยมันฉีกขาดเพราะแรงกระแทก นี่ นี่นี่นี่นี่ โอ้ยเจ็บ เจ็บเจ็บ
นะฮะก็ไปพบนี่แหละเจ้าหมาตัวนี้แหละนอนขดอยู่กู้ภัยก็ช่วยกัน
มันเจ็บเนอะมันโดนรัดขามันก็ร้องแบบนี้นะฮะตกใจ
มันคือมีอาการเจ็บที่บริเวณเท้าเล็กน้อยมันก็เลยร้องเสียงดังไปหน่อยนะฮะ
ทีนี้นางสาวนุอายุยี่สิบปีเล่าให้ฟัง
ตนเองเดินทางขับรถจากกรุงเทพกับแฟนนุ่มเป็นคนญี่ปุ่น
เพื่อกลับไปเที่ยวบ้านที่หนองคาย
พอไปถึงอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก

ก็ไปชนเจ้าสุนัขตัวนี้เต็มที่เลยฮะ

ไม่พบอะไรเลยไม่พบสุนัขเลย
มีแค่รอยกันชนแตกเล็กน้อย
ก็เลยเดินทางต่อไปขับต่อนะ
จนกระทั่งวิ่งไปถึงสระบุรีคุณผู้ชม
กลับบ้านถูกไหมเนี่ยจากนครนายกไปถึงสระบุรี
ก็จอดพักที่โรงแรมที่สระบุรี

คุณคุณไปชนสุนัขแล้วมันอยู่ในนั้นนะฮะ

ชนที่นครนายกขับไปถึงสระบุรี

ต้องบอกว่าโชคดีนะที่มันไม่อ้วนไปกว่านี้
มันเลยแบบด้วยความเร็วและความแรงของการชน
มันก็ทะลุเข้าไปในในกันชนด้านหน้า
แต่ประเด็นก็คือว่าชนนครนายก
นี่เอามาจนถึงสระบุรีแล้วกลับบ้านยังไงอะ
แล้วจอดโรงแรมแล้วไม่เห็นตอนเช้าอะฮะ
ผมว่าคนขับรถควรจะเอามันไปเลี้ยงที่บ้านไปเลยดีกว่า

ลองประกาศหาเจ้าของดูก่อนถ้าไม่มีก็เอ็นดูมันหน่อยก็แล้ว